ต่อนะคะกับตลกสู้ชีวิตคนนี้นะคะ

ล่าสุดทอปัดทอใจบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยค่ะ

ค่ะก็เลยคว้าตัวมาอัปเดตกันหน่อยค่ะ

ต้องบอกว่าพี่โอบะเนี่ยแกสู้ชีวิตมากนะคะ

แห่งประเทศไทยมาถึงสองปีกว่า
แล้วก็ทำธุรกงธุรกิจมากมายค่ะ

แล้วก็สับสนวงการตลกอย่างต่อเนื่องค่ะ
ล่าสุดนะอย่างที่บอกไปน้องทอปัดได้มีโอกาส
ไปเจอพี่โอบะขออัปเดตชีวิตนิดนึงค่ะ

พี่โอบะก็บอกว่าเอาจริงพี่ก็วุ่นดีนะน้องเอ้ย

ทั้งงานในวงการแล้วก็ช่วยเหลืองานพ่อวัยพฤษค่ะ
จะต้องดูงานในสมาคมตลก

พ่อแม่พี่น้องชาวตลกนะคะที่อยากมีรายได้ด้วย
เพราะอย่างที่รู้ช่วงนี้ตลกซบเซาเยอะค่ะ
งานเยอะแบบนี้หลายคนก็เป็นห่วงสุขภาพพี่โอบะเห็นแกผอมลง
เอ๊ะพี่ดูแลตัวเองเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอบาบอกว่าสบายมากพี่มีเวลาหยุดพักผ่อนอยู่แล้วเหรอน้องเอ้ย
เห็นใจครับเห็นใจตลกที่ไม่มีรายการทีวีไม่มีละครไม่มีภาพยนตร์อะไรอย่างนี้
ก็ต้องอดทนแล้วก็ต้องดิ้นรนต่อสู้กันครับ
จะมีโชว์ตลกทุกวันเสาร์ก็ยังน้อย
ว่าวงเขายังมีวงอยู่
จะดูแลแล้วก็ทำหน้าที่ให้สมกับคำว่า
นายกสมาคมศิลปินตลกอย่างเต็มที่ครับ

เพราะว่าเราก็จัดให้มันเรียบร้อย
คิดว่ามันคงจะเหนื่อยวันสองวันแรก

พี่ ค่ะ เออ อ้าวคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะดิฉันบอกเลยว่า คนเป็นแม่เนี่ยจะเข้าใจ เพราะคนเป็นแม่เนี่ยเวลามีลูกชายที่ทั้งแสบทั้งซนเนี่ยมันจะต้องออกอาการแบบ กุมขมับเลยอะอืม อืม ปวดหัว ปวด ปวด